คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงนางเอกใจบุญ

เบลล่ารานีค่ะคุณผู้ชมค่ะใจบุญมากนะคะ
ล่าสุดควักเงินครึ่งล้านสมทบทุนสร้างบ้านพักให้กับผู้สูงอายุค่ะ

สมาคมศรัทธาธรรมสถิตได้โพสต์เอาไว้
เป็นภาพที่นางเอกสาวสุดฮอตเบลล่ารานีและคุณแม่ปรานี
เดินทางไปร่วมพิธีวางศิลาเริกบ้านพักผู้สูงอายุ
บึงสแกงามเขตคลองสามวากรุงเทพนี่เอง
โดยเบลล่าเนี่ยได้มอบเงินจำนวนห้าแสนบาท
เพื่อร่วมสมทบทุนในการก่อสร้างบ้านพักผู้สูงอายุ
ให้กับท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง

มีการเปิดให้ประชาชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมสนับสนุนด้วยนะคะ
ซึ่งทันทีที่มีภาพเผยแพร่ออกมา
แฟนก็เข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญกับสาวเบลล่า

คือต้องบอกว่าตลอดระยะเวลาที่เบลล่าอยู่ในวงการบันเทิงบ้านเราเนี่ย

ทั้งเป็นลูกกระตันยูทั้งเป็นคนที่ใจบุญด้วย
ช่วงนี้ใครสะดวกแบบไหนก็ร่วมด้วยช่วยกันแบบนั้นได้เลยนะคะ